ท่านผู้ชมครับมหาเทราสมาคมได้มีประกาศคำสั่งนะฮะ
ก็ตามบัญชาของสมเด็จพระสังฆราชท่านด้วยนะครับว่าพระพิสุสงฆ์เนี่ย
ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับการทำเครื่องลางของขลัง ปลุกเสกนะ ค่ะ
เวทมนต์คาถาอวดอุตริมนุษยธรรมเนี่ยทำไม่ได้
ไม่ใช่กิจของสงฆ์เลยนะฮะแต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยมีพระสงฆ์สองรูปไปยุ่งเกี่ยว
ไปเกี่ยวข้องถึงขั้นถูกจับศึกนะครับ ค่ะ
โดยตำรวจสอบสวนกลางนะฮะพลตำรวจโทสุธินทรัพย์พ่วง
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีสำนัก ของอาจารย์ แจ้วเหนือดวง อยู่ในตะบนคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้วปฐุมธานี
จัดพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลหลายชนิดตุ๊กตาลูกเทพก็มี
กุมารทองเรียกทรัพย์ก็มีกุมารพรายเศรษฐีก็มีเทพจำแรงพมรก็มี
กรุดเหนือดวงก็มีนะอวดอ้างสรรพคุณต่างแบบเกินความจริง
อ่าซึ่งคือถ้าทางโลกใครจะไปทำก็ทำไป ถ้าผิดหลอกลวงช่อโกง ค่ะ
ตำรวจเขาก็จับแต่ทางสงฆ์เนี่ยพระพิสุสงฆ์ไปยุ่งไม่ได้
ปรากฏว่าตามรายงานข่าวบอกว่ามีพระเกจิอาจารย์ระดับเจ้าวาด
มาร่วมพิธีกับเขาด้วย ชุดสืบสวนประสานข้อมูลกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
ไปตรวจสอบจนพบว่ามีพระพิสุที่ไปร่วมจริงนะครับ
โดยพระสงฆ์ที่มาร่วมพิธีนี้นะครับหนึ่งในนั้นมีหลวงตาแม็กซ์
วัดป่าภูยาจังหวัดหนองบุรมภู อีกรูปหนึ่ง
คือพระอาจารย์ละวัดสร้อยสุวรรณจังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งถือว่าทำผิดวินัยสงฆ์ชัดเจนนะครับฝ่าฝืนข้อห้ามของมหาเทราสมาคมด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ไปเลยครับชุดหนึ่งไปที่วัดป่าพิกุณฑองจังหวัดหนองบุรมภู
ไปเจอหลวงตาแม็กซ์หรือว่านายจำเรินแสงดีอายุห้าสิบหกปี
เป็นเจ้าวาดวัดป่าภูยาอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบุรมภูอยู่ที่วัดนะครับ
แล้วก็จับศึกแบบนี้เลยครับอีกชุดหนึ่งนะครับไปที่วัดบ่อสามแสน
ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ไปพบพระอาจารย์ละหรือนายวีรพัฒน์
มาธรรมาอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยสุวรรณอยู่ที่ตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลนาบ่อดินเขตสองด้วยนะ ก็ถูกจับศึกเหมือนกัน
ชุดจับกลุ่มแจ้งว่าการกระทำของทั้งสองคนเนี่ยนะครับเข้าข่ายการทำความผิดตามประกาศของมหาเถระสมาคม
แล้วก็ห้ามไม่ให้พิสุเป็นหมอเสน่หยาแฝดอาถรรพ์ของสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะครับ
คณะในท้องที่ที่เกิดอธิกรลงโทษให้ศึกเสียแล้วรายงานตามลำดับ
ก็เลยถูกจับศึกทั้งสองรูปทันทีนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เขาก็เดินทางไปที่สำนักงานอาจารย์แจ้วเหนือดวงที่ปฐุมธานี
พบว่าตอนนี้ก็ประตูบ้านเปิดแต่ประตูมุ้งลวดข้างในปิด
ไม่อนุญาตให้เข้าออกแล้วนะฮะข้าวของเครื่องใช้ต่างเนี่ยตอนนี้บอกว่าเก็บหมดแล้ว
อาจารย์ก็ไม่อยู่ เจอแต่ภรรยาบอกไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไร นะคะ ไม่อยู่ ใช่